ไปดูความพร้อมของเธอคนนี้กันบ้างนะครับ
พาณิพักษ์วงพัฒนกิจครับนักกีฬาเทควันโด
ออกมาเปิดเผยว่ามีอาการบาดเจ็บก่อนที่จะลงทำการแข่งขัน
รายการสำคัญปิดท้ายปีครับ
ปฏิพักษ์วงพนกิจนะครับเปิดเผยเรื่องนี้ในงานแถลงข่าว
เปิดแคมเปญเซียงเพียวลิลิฟครีมเดอะซีรีส์ สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า
ชวนผู้สนใจร่วมวิ่งปักหมุดเส้นทางที่สวยที่สุดห้าจังหวัดทั่วไท
โดยบอกว่าในช่วงสามวันก่อนหน้านี้เธอนั้นประสบอุบัติเหตุนั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ
แล้วรถนั้นเกิดลื่นล้มทำให้เธอนั้นบาดเจ็บที่ขาครับ
ต้องรับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็โอ้โหหมดค่ายงค่ายาเนี่ยไปถึง สามหมื่น บาทนะครับ
แต่น้องเทนนิสเองเนี่ยก็ยังมองโลกในแง่ดีนะครับว่าถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไป
เพื่อเตรียมรับโชคใหญ่และเชื่อว่าจะหายทันในการแข่งขันเทควันโดเวิลด์กลางปีไฟนอล
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ
ซึ่งตัวเธอก็มีลุ้นคว้าแชมป์ที่หกของตัวเธอเองในปีนี้ครับ